ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าซิมจะดับหรือไม่

เพราะว่ากังวลว่าจะเกิดปัญหาซิมดับจนใช้งานไม่ได้นะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
คือกังวลว่าจะเกิดปัญหาซิมดับ
กังวลเขาบอกเที่ยงคืนดับอะ
แล้วก็กังวลติดต่อไม่ได้

เขาบอกให้มารับให้มารับมาเปลี่ยนมาเติมเงินตรงนี้ค่ะ
โอ้ นานมากไม่รู้เท่าไหร่อะ

กว่าปีแล้วป้าไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ลูก
เปลี่ยนชื่อแสดงตน
ไม่รู้จะใช้เป็นหรือเปล่านะรุ่นนี้

ทำให้นายปรัฐนาลีลพนัง
ได้ทันกรอบเวลาที่กศธชกำหนดแน่นอน

ลูกค้า สี่แสน รายที่ยังไม่ได้ย้าย
ยังไม่รู้อยู่ห่างไกล
และยังไม่ได้รับความเดือดร้อน
คือให้มาเปลี่ยนเครื่องใหม่และรับซิมใหม่เบอร์เดิม
โดยในระหว่างที่ลูกค้ายังไม่ได้โอนย้าย
ในเชิงธุรกิจมีคำถามว่า
จ่ายค่าประมูลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม

เพราะจะต้องเปิดให้บริการช้าออกไปหรือไม่
ประเด็นนี้เลขาธิการกศธชยืนยันว่า
เพราะจะเริ่มนับอายุใบอนุญาตตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน
หลักเกณฑ์ในการชำระเงินก็คงจะต้องมาชำระเงิน
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเช่นเดิม เอ่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเช่นเดิมนะครับ
แต่เงื่อนไขของการออกใบอนุญาตนะครับ
ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของของบอร์ดกตค.
ซึ่งจะต้องดูเรื่องมาตรการเยียวยาคู่ขนานกันไปด้วย
ซึ่งเมื่อสารมีคำสั่งคุ้มครอง

ดังนั้นเงื่อนไขของการออกใบอนุญาต
ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อย
และไปสิ้นสุดในวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไป
สำหรับเงินรายได้ที่เกิดขึ้นในระยะเวลาเยียวยาลูกค้า
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อย
ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพัน
ต้องไม่น้อยกว่ารายได้ที่รัฐเคยได้จากสัญญาสัมปทานเดิม
ซึ่งกศธชจะนำส่งเข้าเป็นรายได้รัฐต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน